สำหรับน้องแน็ตแล้วก็คุณเป๊กรัฐภูมินะคะกำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่กันแล้วนะคะ
เพราะว่าแต่งงานกันไปมีน้องแล้วก็ตอนนี้แบบโอ้โหอายุคันแบบกำลังได้ที่เลยนะคุณผู้ชมนะ
นี่แหละค่ะทั้งแน็ตแล้วก็เป๊กค่ะบอกว่าอีกสองเดือนจะได้เห็นหน้าลูกชายคนแรกของครอบครัวแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยตื่นเต้นมากเลยโดยเฉพาะว่าที่คุณแม่แน็ตค่ะที่ตอนนี้ตั้งชื่อเอาไว้ให้น้องแล้วว่าน้องเรม่าค่ะ
ก็เป็นพระคำของพระเจ้านะคะแล้วก็เตรียมของใช้เอาไว้สำหรับลูกชายเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
เตรียมกันไว้บ้างนะฮะแต่บอกแล้วว่าคือใกล้ค่อยซื้อก็ได้
กลัวว่าซื้อไปแล้วเดี๋ยวมันจะเสียก่อน
ก็อย่างหนึ่งคือ ผมฝันเห็นเขาหลายรอบแล้วเหมือนกัน
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าหน้าเหมือนกับเรามาก

ได้ไหมต้องเหมือนสิ เออ

อีกสองเดือนนะคะจะได้เจอน้องเรม่าลูกชายแล้ว
ก็คงจะสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็น่ารักเหมือนคุณพ่อคุณแม่แน่นอนนะคะ